จัดมาสักหนึ่งเมนูก่อน สักหนึ่งเมนูก่อนเอาไปก่อน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ทะลัก เรียกน้ำย่อยกันตั้งแต่แปดโมงแบบนี้
ครับเห็นกุ้งหรือยังเห็นถั่วหรือยัง ใหญ่ไม่ใช่วิญญาณกุ้งด้วยนะ
เห็นไหมต้มยำน้ำคักแบบนี้มันอร่อยนะ อร่อยมากเลย
เตี๋ต้มยำซีฟู้ดไข่ทะลักแบบนี้เห็นไหมโอ้ยลาดนมไปหน่อย
ใส่เกี้ยวกรอบเข้าไปสุดฟิน ใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่เลยนะ
น่ากินทีเดียวครับร้านนี้ชื่อว่าร้านในป่าครับ
บรรยากาศก็ตกแต่งสไตล์คลาสสิกหน่อยร่มรื่นนะฮะ
เคยเป็นร้านอาหารที่เขาจำหน่ายแบบแอลกอฮอลนั่งชิวกันไปแล้วครับ
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแต่ว่าจากโควิดเองนะฮะ
เจอไปสามรอบก็เลยต้องเปลี่ยน เมื่อก่อนเป็นร้านเหล้าชิว
เคยไปเปล่าเคยผ่านไหม ไม่เคยไม่เคยเลย
เจ้าของร้านคุณพาคินนพจันทร์อายุยี่สิบหกปีคนนี้เขาบอกว่า
ก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดแหละร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ร้านชิวมันเปิดไม่ได้กลางวันมันก็ต้องหาเงินอะ
ก็เปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งแทนตอนนี้นั่งได้แล้วเนอะ
เมนูเด็ดของร้านครับนี่เลย
ก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมื่อสักครู่ที่เห็นไป
นะฮะแน่นอนนะครับฝีไม้ลายมือเขาปรุงอาหารให้กับ
คือคนที่เขาเคยทำร้านเหล้ามาก่อนเขาทำอาหารแบบ
จริงไหมพี่ เขาบอกว่าคนที่กินเหล้าเนี่ย อร่อยใช่ไหม ถามพี่
ถามพี่เบิร์ตไง อ๋อ กับแกล้มไงกับแกล้มเขาจะรสจัดไง
คือคนอย่างนี้เขาจะทำอาหารอร่อยไงเขาก็เลยคิดเขาเคยชอบทำอะไรเขาก็คิดทำเข้าไป
ก็เลยลองมาทำก๋วยเตี๋ต้มยำ ถูกต้องถูกต้อง อ๋อคิดสูตรขึ้นมาเองด้วย
มีให้ทานที่เดียวในโลกเลยนะแบบนี้ หมูทรงหมูสับก็ใส่เข้าไป
เออขายดีลูกค้าติดใจวิธีการคือเขาใช้เตาถ่านในการทำน้ำสต๊อกนะฮะ
จากนั้นก็ปรุงในหม้อเอาน้ำขึ้นมาปรุงรสต้มยำในหม้อใส่เครื่องปรุงเข้าไป
คือทำแบบเหมือนเป็นต้มยำจริงเลยแหละ เออน้ำข้นใส่กุ้งใส่หมู
หมึกอะไรก็ใส่ไปไข่ก็ลวกเข้าไปนะฮะราดด้วยนมสดทางร้านใช้มะนาวสดด้วย
มันจะอร่อยกว่ามะนาวที่เขาปรุงขึ้นมานะฮะทำน้ำต้มยำให้มันหอม
จากนั้นก็ตักน้ำต้มยำราดไปในก๋วยเตี๋ยวที่เตรียมเอาไว้ใส่เครื่องรอไว้เลย

ราคาของก๋วเตี๋ต้มยำซีฟู้ดไข่ทะลักชามโต
นะเจ็ดสิบบาทเพราะเขาใส่เครื่องซีฟู้ดเยอะนะครับ
เขาบอกว่าแนะนำเลยชามนึงเนี่ยกินสองคนก่อนละกันเพราะมันเยอะนะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปและทานคนเดียวกินไม่หมดหรอกครับ

จากยังมีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แล้วเขายังมีอาหารตามสั่งด้วย
แล้วก็เครื่องดื่มน้ำปั่นน้ำชงต่างไว้บริการกับลูกค้าด้วย
ใครสนใจก็ไปชิมทั้งเมนูก๋วยเตี๋ต้มยำไข่ซีฟู้ดอาหารตามสั่งต่าง
ร้านในป่าครับอยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
หรือว่านี่เดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลให้หน้าจอก็ลองเข้าไปถามได้เลยนะฮะ
ทะลักเยิ้มน่ากินแบบนี้สิ